จากจำนวนนักท่องเที่ยวจีนหลังโควิด สิบเก้า ที่ยังไม่ฟื้นตามคาดค่ะ ไทยได้ออกมาตรการวีซ่าฟรี
หวังดันยอดให้ถึงเป้า สี่จุดสี่ ล้านคนในปีนี้ แต่ก็มาเกิดเหตุยิงในพารากอนค่ะ
มีนักท่องเที่ยวจีนเสียชีวิต อีกทั้งยังมีหนังและข่าวลือ ว่ามาเที่ยวไทยแล้วจะโดนแก๊งต้มตุ๋น
หลอกไปทำงานเยี่ยงทาสถูกจับไปขายอวัยวะ
ล่าสุดรัฐบาลไทยจ่อดึงตำรวจจีนมาร่วมทำงาน
ปราบจีนสีเทาสร้างความมั่นใจด้านความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยว
แต่ปัญหาความปลอดภัยเป็นสาเหตุทั้งหมดหรือเปล่า
พบว่าจุดหมายฮิตทั้งอาเซียน เกาหลี ญี่ปุ่น สหรัฐ รัสเซีย
จำนวนนักท่องเที่ยวจีนลดลงมาก ซึ่งมาจากหลายปัจจัยค่ะ
ทั้งเศรษฐกิจจีนที่ชะลอตัวทำให้คนจีนมีกำลังซื้อน้อยลง
และรัฐบาลจีนเองค่ะก็หนุนการเที่ยวในประเทศ
พบรายได้และจำนวนการเที่ยวในประเทศกลับไปสูงกว่าช่วงก่อนโควิดแล้ว
ขณะเดียวกันค่ะผลสำรวจก็พบว่า
ของหนุ่มสาวจีนไม่นิยมเที่ยวแบบกรุ๊ปทัวร์แล้วเช่นกัน
ความเห็นจากอาจารย์วาสนาวงศ์สุรวัฒน์ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์จีนสมัยใหม่
มองว่าเหตุยิงในพารากอนแทบไม่มีผลต่อนักท่องเที่ยวจีน
แต่ข่าวลือเรื่องการถูกขโมยอวัยวะสร้างความตื่นตระหนกจริง
ส่วนเรื่องเศรษฐกิจจีนที่ซบเซาค่ะ ก็ไม่เห็นหนทางที่จะดีขึ้นเร็ววันนี้ นอกจากนี้ทางรัฐบาลปักกิ่งเอง ยังไม่ส่งเสริมให้คนจีนออกนอกประเทศนำมาสู่การห้ามอย่างไกลๆค่ะ เช่นการต่ออายุพาสปอร์ตที่ยุ่งยากขึ้น ซึ่งเหล่านี้ไม่ใช่ปัญหาที่ไทยจะแก้ไขได้เองค่ะ ดีที่สุดตอนนี้คือการดูแลนักท่องเที่ยวจีนที่เข้ามาให้ดี
และเปิดตลาดท่องเที่ยวใหม่ๆ ไม่พึ่งจีนเป็นหลักอย่างเดียว
มีผลมากกว่าแต่ก็ไม่มีผลเยอะ เอ่อเราคิดว่า
เราคิดว่าการกราดยิงที่พารากอนเนี่ย
ซึ่งในประเทศไทยไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย
ในประเทศจีนเกิดบ่อยกว่าประเทศไทยเนาะ
ดังนั้นเราแล้วอีกอย่างหนึ่งถามว่าคนจีนชอบไปประเทศไหนมากที่สุด
คนจีนชอบไปอเมริกา ซึ่งเป็นประเทศที่กราดยิงเยอะที่สุด
ดังนั้นการกราดยิงไม่มีผล ใดๆต่อว่าทำไมคนจีนไม่มาเมืองไทย
ที่เขาพูดกันเยอะมากที่ผ่านมาก็คือมันมีการปล่อยข่าวในในจีน
ในสื่อจีนว่าประเทศไทยเนี่ยอันตรายมาก มีอาชญากรรม มีการขโมยอวัยวะ
มาเมืองไทยแล้วระวังไตหายอะไรเงี้ย อันนี้เป็นสิ่งที่ออกมาอยู่ในสื่อโซเชียลมีเดียจีนเยอะมาก
อยู่ในสื่อจีนออกมาเยอะมาก ซึ่ง เอ่อ เราอยู่เมืองไทยเราก็ค่อนข้างรู้สึกว่ามันประหลาด
ตัวไปแล้วก็แบบ ค้าอวัยวะอะไรเงี้ยซึ่ง
อันนี้ก็มันมันก็เป็นการมันเป็นข่าวลือที่ปั่นขึ้นมาใน
ไม่ปลอดภัย นะ ดังนั้นนะถามว่า อะไรคือ
เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งนี้มีผลมากน้อยแค่ไหนกับกับที่นัก
ท่องเที่ยวจีนจะมาไทยแต่ว่า ใครก็ตามที่เป็นคนปล่อยข่าวนี้
ไทย แล้วมันเป็นมันมันเป็นปรากฏการณ์มาก คือเราไปเจอคนแบบเพื่อนที่แบบ อยู่ออฟฟิศที่เซี่ยงไฮ้มาก่อนแล้วย้ายมาอยู่ที่ออฟฟิศที่กรุงเทพก็บอกว่าเพื่อนที่ออฟฟิศที่เซี่ยงไฮ้เขียนมาถามทุกวันเลยว่า
ไตยยังอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้ว ดังนั้นในข้อนี้เราคิดว่า
และความพยายามนี้ไม่ใช่ความพยายามของรัฐไทย
และไม่ใช่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยมันเป็น
ความพยายามปล่อยข่าวอันนี้มันเป็นสิ่งที่ปล่อยกันมาจากในจีนเอง
เราไม่แน่ใจว่าภาคส่วนไหนของจีน ที่ไม่อยากให้มีนักท่องเที่ยวมาประเทศไทย
การล่มสลายของเศรษฐกิจจีนมันยังไม่ได้รับการแก้ไข
ซึ่งก็ทำให้หนึ่ง อำนาจซื้อของคนจีนต่ำลงเยอะมากนะ
แล้วคุณก็จะเห็นว่ามันหลังโควิดนี้มันไม่มีทัวร์ศูนย์เหรียญแล้วอะ
เพราะว่ามันไม่ คนไม่มีอำนาจซื้อ
และสองก็คือรัฐบาลเองก็นั่นแหละส่งเสริมให้คนเที่ยวภายในประเทศ
สีจิ้นผิง อยู่ในสภาวะที่ต้องการรักษาความมั่นคงของภายใน
ก่อนการพัฒนาเศรษฐกิจนะ
ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ส่งเสริมให้คนออกไปนอกประเทศเลย
เราคิดว่าประเทศประเทศเราก็เข้าข่ายที่ทำให้สีจิ้นผิงพารานอย
เพราะว่าเราไปร่วมกับพันธมิตรชานมเงี้ย
แล้วก็ดังนั้นน่ะเขาก็จะมองว่าคนคนจีนหรือคนฮ่องกงที่มาเมืองไทย
ก็อาจจะแบบไปมั่วสุมกับ คนที่คิดร้ายต่อชาติบ้านเมืองอะไรเงี้ย
ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ เขาก็จะอาจจะต้องระมัดระวังในการให้คนของเขาออกมา เอ่อด้วย
ดังนั้นมันเป็นเรื่องของรัฐบาลด้วย
มันเป็นเรื่องของ เอ่ออำนาจซื้อของประชาชน
แล้วมันเป็นเรื่องของภาพสภาพเศรษฐกิจโดยรวมที่มันแบบ พังพินาศหนักมากตอนนี้ด้วย
หลายอย่างร่วมกันค่ะซึ่ง เอ่อ เราก็คิดว่ามันก็
จริง ๆ แล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราพูดไว้ตั้งแต่ ตั้งแต่ตั้งแต่โควิดแล้วนะ

แต่ก็นั่นแหละ รัฐบาลจีนพอหลังโควิดมาปีนี้ก็บอกว่าเศรษฐกิจจะโต ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าอีกแล้วใช่ไหม
แต่ว่า เราก็ไม่รู้ว่าจะเอาจากไหนมาโต
ภาคอื่นๆก็พังตามกันมาอย่างอย่างต่อเนื่องอะไรเงี้ย
ดังนั้น เอ่อ ก็ ก็เป็นเรื่องที่เราก็ ควรจะคาดหวังได้
ว่าจะจะไม่ได้มีนักท่องเที่ยวมาเท่าที่ควร
มันเป็นนโยบายน้ำขึ้นให้รีบตักอะ
คือเขารู้ว่าช่วงนี้คนจะพยายามหนีตายแล้วก็ออกมาใช้เงิน
คือคนที่จะมีกำลังซื้อมากและเข้ามาใช้เงินเยอะมาก
แต่ว่าสิ่งนี้มันจะไม่คงอยู่ยาวนานหรอก

แล้วเราก็เห็นวิธีการปิดกั้นในรูปแบบต่างๆแล้วแล้วมันก็เลยผลมันก็เลยออกมาเป็นเช่นที่เป็นอยู่
ถามว่าเขาเริ่มปิดกั้นหรือยัง
คนที่ปล่อยไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแน่นอนเราคิดว่า มันต้องปล่อยจากฝั่งจีน อืม
เราไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำสิ่งนี้ เออเราอันอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันนึง
อันที่สองก็คือ โดยทั่วไป โดยทั่วไปเนี่ยการออกนอกประเทศจีนตอนนี้สำหรับคนจีนมันยากขึ้นกว่าเดิม ไม่ใช่จะ
ไม่ใช่มีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินก็ออกไปได้ ต้องมีเหตุผลอันควร
แล้วถ้าไม่ใช่ประเทศที่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
แล้วแบบได้ทุนหรืออะไรก็ตามเนี่ย คือก็ก็จะไม่ให้ไป
ดังนั้น แนวทางเหล่านี้เราก็คิดว่ามันมันก็บอกได้ว่าเป็น เป็น เป็นการปิดกั้นไกลๆ
คือรัฐบาลจีนเอางี้ นโยบายในภาพรวมของรัฐบาลจีนตอนนี้คือ
ไม่ต้องการให้คนออกนอกประเทศอะ ยังไม่ได้ห้าม อืม
ยังไม่ได้ประกาศออกมาเป็นทางการว่าห้ามใครออกนอกประเทศ
ไม่สะดวกกับการเดินทาง อันนี้จะต่างกับยุคประธานาธิบดีหูจินเทา
ทศวรรษสองพันที่แบบว่าโอ้โหส่งเสริมมากอยากให้ทุกคนออกนอกประเทศอะไรเงี้ย
แบบนักท่องเที่ยวจีนจะครองโลกอะไรเงี้ยตอนนี้คือต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราพูดมายาวนานมากแล้วไม่มีใครเชื่อเราเลยว่าจีนจะไม่
เราจะไม่เห็นนักท่องเที่ยวจีนในระดับก่อนโควิด อีก ยาวนานมาก
ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเขาก็เขาก็เริ่มทำแล้วทางอย่างที่บอกทั้งตะวันออกกลางทางเอเชียใต้
แล้วก็ เอ่อ ยุโรปต่างๆที่เคยมาเยอะสกงสแกนอะไรก็ ก็ ก็ ก็น่าจะมาเพิ่ม อีกค่ะ